ทะเลแต่ทีนี้เป็นเรื่องของอำพันธ์ทะเล
ช่วงตั้งแต่กลางปีที่แล้วมาจนถึงช่วงเวลานี้
ได้อ่านข่าวคนเจออำพันธ์ทะเลในประเทศไทยบ่อยครั้ง
และล่าสุดคือช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
วันนี้ไม่กี่สัปดาห์ค่ะสองสัปดาห์มีคนเจออีกแล้วนะคะ
ทีนี้ไปเจอกันที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
อำพันธ์ทะเลหรือชาวบ้านเรียกว่าอ้วกปลาวานหรือขี้วาน

ชาวบ้านไปเจอในทะเลตากใบจังหวัดนราธิวาส
แต่ละก้อนมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ
มีรีบ้างกลมบ้างสีครีมปนเหลือง
บางส่วนเป็นสีน้ำตาลผิวมันจะมันนะคะ

แต่ทีนี้พอดมใกล้มันจะมีกลิ่นคาวนะคะ
แต่ละก้อนน้ำหนักแตกต่างกันไปค่ะ
ก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่ไปเจอสิบหกกิโลกรัม

ส่วนก้อนเล็กหนักประมาณห้ากิโลกรัม
ค่ะ นางสาวชุลีพรผู้ผลลูกสาวเจ้าของบ้าน
ครอบครองอ้วกปลาวานหรือว่าอำพันธ์ทะเลตอนนี้นะคะ

อ้วกวานเหล่านี้ลูกจ้างปอกมะพร้าวของที่บ้าน
เขาไปออกเรือหาปลาในปากอ่าว
แล้วไปเจอก้อนนี้มันลอยในน้ำ
ลักษณะแปลกก็เลยเก็บแล้วเอามาให้เขาดู
พอเห็นครั้งแรกเอ๊ะคุ้นนะเหมือนเคยดูข่าว

ก็เลยเปิดอินเตอร์เน็ตค้นคว้าหาข้อมูล

ได้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการพิสูจน์

ตัดชิ้นส่วนของก้อนอำพันธ์ทะเล
เอาไปใส่ช้อนแล้วลนไฟ
ปรากฏว่ามันละลายเป็นสีน้ำตาลเหมือนในคลิปเลยฮะ
แล้วมาสูดดมเอ้ามีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นเทียนไขเผา
มั่นใจเลยนี่แหละอำพันธ์ทะเลของแท้
ตอนนี้มีหลายคนสนใจมาดูนะคะเพราะว่าเป็นของแปลก
เจ้าของเองกำลังส่งชิ้นส่วนให้เจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญ
ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินตรวจสอบ
เพื่อเอาหนังสือรับรองถ้าใครมีจะต้องมีหนังสือรับรองนะคะ
หากมีคนสนใจซื้อเธอบอกก็ยินดีขายนะ
เพราะว่าอำพันธ์ทะเลเอาไปผลิตน้ำหอม
ใช่เอาไปสกัดเป็นส่วนผสมของน้ำหอม
ก็จะได้มูลค่ามหาศาลทีเดียวแหละ

แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของอำพันธ์ทะเล

แต่เขาบอกว่าอำพันธ์ทะเลที่เกิดขึ้นในแถวประเทศไทยเนี่ย

ราคามันมีตั้งแต่เป็นหมื่นจนถึงล้านนะ